เป็นเหตุพี่ชายยิงน้องชายและน้องสะพ้าย

คาดว่าสาเหตุนั้นเป็นความขัดแย้งในการแย่งมรดกนะครับ

ซึ่งตำรวจสพเมืองพิศนุโลก
รับแจ้งเหตุมีการยิงกันตายมีผู้เสียชีวิตสองราย
ภายในบ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ทับสอง นะครับ
ที่หมู่สี่ตำบลสมแขอำเภอเมืองพิศนุโลกนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านหลังใหญ่ปลูกติดกันหลายหลัง
เนื้อที่รวมแล้วกว่าสองไร่นะครับ

พบศพของผู้ชายหนึ่งราย
ขนาดยิงจนเสียชีวิตอยู่ข้างบ้าน
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตที่เป็นชายคนนี้
ก็คือนายประจบสุกากิจอายุห้าสิบสามปี

เจ้าหน้าที่ไปพบศพผู้หญิงอีกหนึ่งราย
ก็คือนางกล้วยไม้สุกากิจอายุห้าสิบสามปี
ทั้งสองเป็นสามีภรรยากันนะครับ
ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุก็คือร้อยตำรวจเอกปรีชาสุกากิจ
ข้าราชการบำนานอดีตตำรวจมือปราบชุดสืบสวน

ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ของนายประจบผู้ตายนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ
ภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลกได้เปิดเผยนะครับ
บอกว่าสาเหตุนั้นน่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว
ของผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุ
ก็เป็นความขัดแย้งระหว่างพี่น้องในเครือญาติเนี่ยนะครับ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกปรีชาผู้ก่อเหตุนั้นเข้ามอบตัวแล้วนะครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนสอบปากคำ

อย่างไรก็ตามนะฮะผู้สื่อข่าวได้รับทราบจากแหล่งข่าว
บอกว่าปมสังหารครั้งนี้เกิดจากมรดกที่ทางครอบครัวมีการแบ่งกัน
แต่แบ่งกันมานานแล้วนะฮะไม่ลงตัวสักที
ทำให้ร้อยตำรวจเอกปรีชาผู้เป็นพี่ชาย
ก่อเหตุยิงน้องชายคนเล็กสายเลือดเดียวกัน
พร้อมกับน้องสะพ้ายเสียชีวิตค่ะ
ที่ถือว่าเป็นเหตุใหญ่เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลก
และตำรวจก็ต้องสอบปากคำเข้มข้นแหละฮะ
ในการที่จะคลี่คลายคดีนี้นะครับ